เรายังตามกันให้ต่อนะคะสำหรับกรณีที่อุดรธานี
ที่มีหนุ่มที่เขาเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทแล้วก็ขาดยา
คลุ้มคลั่งกระหน่ำแทงย่าแท้ของตัวเองเนี่ย
กว่าแผลแล้วก็ปาดคอจนเสียชีวิตไม่พอ
ออกไปแทงผู้ช่วยพยาบาลที่โรงพยาบาลอีกนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสายสายคือสิบเอ็ดโมงนะคะ
คือคนก่อเหตุมีทั้งมีดมีทั้งปืนด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กล้องวงจรปิดอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ
ที่โรงพยาบาลวัฒนาจังหวัดอุดรธานี
อันนี้เป็นสภาพศพของย่าที่ตำรวจเนี่ยตามไปเจอที่บ้านหลังจากที่ถูกฆ่าเรียบร้อย
แต่นี่ค่ะนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะ

ยกปืนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะยิงใส่ผู้ช่วยพยาบาลหรือว่านางสาวสิริรัตน์นะคะ
พอยิงไปนัดหนึ่งเธอก็วิ่งหนีไปแล้วก็เนี่ย
เจ้าหน้าที่รอปภที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็อีกหลายคนก็เลยช่วยกันห้าม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมวางปืนแล้วก็ยอมให้ควบคุมตัวได้

ถ้าดูจากเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยนาทีเดียวเองที่มันเกิดทั้งหมดขึ้น
วันนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกศักดาบุญก้อนรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี
เจ้าของคดีนะคะก็บอกว่าตอนนี้เชิญพยานมาสอบปากคำในเหตุการณ์นี้ไปละสามปาก
ก็คือกู้ชีพของโรงพยาบาลสองคนแล้วก็ผู้ดูแลร้านนวดหนึ่งคน
ส่วนผู้บาดเจ็บนะคะก็คือพนักงานร้านนวดที่โดนแทงเข้าไปที่ด้านหลัง
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะส่วนผู้ช่วยพยาบาลที่โดนยิงเข้าที่แขนก็ปลอดภัยแล้วเช่นเดียวกัน
สำหรับผู้ก่อเหตุนะคะนายฟีฟ่าค่ะถูกคุมตัวอยู่ในห้องควบคุมผู้ต้องหาค่ะ
แล้วปรากฏว่าสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เขาคลุ้มคลั่งอีกครั้งหนึ่งนะ
อาการเหมือนกำเริบคลุ้มคลั่งอารวาสค่ะ
ร้อยตำรวจเอกศักดาเลยต้องรีบโทรประสานญาติเลยบอกว่าขอยาหน่อย
เอายารักษาอาการทางจิตประสาทมาให้กับสิบเวรที่ควบคุมห้องขังหน่อย
นายฟีฟ่าจะได้กินยาตามกำหนดเวลาที่แพทย์สั่ง
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลสอดส่องตลอดเวลาเพราะว่า
ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เขาให้สัมภาษณ์เขาเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาอยากตายใช่ไหม
เขาอยากตายเลยจะไปเอาปืนกับย่าแต่ย่าไม่ยอมให้ปืนเขาเขาเลยต้องฆ่าย่า
ก็เนี่ยค่ะต้องเลยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตรวจตาไว้ตลอด
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
จะนำนายฟีฟ่าไปสอบปากคำและประสานทนายความมาร่วมด้วย
เพื่อจะดูว่านายฟีฟ่าเนี่ยสามารถให้ปากคำในชั้นสอบสวนได้ไหม
ถ้าสอบปากคำไม่ได้ก็ต้องดำเนินการส่งตัวไปรักษาทางจิตเวช
ตามพรบสุขภาพจิตอย่างน้อย สี่สิบห้า วันก่อน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางญาติรับรองแล้วว่าป่วยทางจิตจริง
ตอนนี้กำลังทำการประสานไปยังประเทศอังกฤษด้วยนะคะว่า
นายฟีฟ่าเนี่ยมีการรักษาอาการทางจิตจริง
คือประสานหาเอกสารหาข้อมูลมายืนยันในเรื่องนี้
คือเขาบอกว่าพอหลังจากที่กลับมาจากอังกฤษมาอยู่ที่ไทยเนี่ย
นายฟีฟ่าเองก็ไปรักษาอาการทางจิตอย่างต่อเนื่อง
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ
แล้ววันนี้ก็มีการเชิญนายขจรศักดิ์ปู่ของนายฟีฟ่า

คุณปู่อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะคะ
ก็มาให้ปากคำกับพันตำรวจโทผลิตรันบุญมาตุล
รองผู้อำกับการสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีในฐานะผู้เสียหายค่ะ
คุณปู่ก็มาพร้อมกับเอกสารที่เป็นสำเนานะคะ
เอกสารรับรองแล้วก็ประวัติอาการรักษาอาการทางจิต
จากจิตแพทย์ที่ประเทศอังกฤษของนายฟีฟ่า
ที่เขารับการรักษามาโดยตลอดนะคะเนี่ยค่ะ
เอกสารเนี่ยก็เอาสำเนาปริ้นต์ออกมา
ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วก็นำเอกสารนี้ไปยื่นเรื่องเงินเยียวยา
ตามพรบเหยื่อความรุนแรงและอาชญากรรมที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เบื้องต้นแม้ว่าคุณจะป่วยจริงแต่คุณก็ต้องรับโทษนะคะ

เอาโทษไม่ได้ถือเป็นผู้ป่วยแล้วจบกันไป

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและอาวุธมีดติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยิงปืนซึ่งได้ใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหรือที่ชุมชนนะคะ
จากนั้นบ่ายสามขออภัยบ่ายโมงครึ่งนะคะที่ศาลาการประเรียนวัดมัชชิมวาดอารามหลวงค่ะ
ก็มีการตั้งสวดอภิษฐรรมศพนางอนงเลิศอำนวยลาภญาติแท้ๆของนายฟีฟ่านะคะ

ค่ะก็สวดอภิษฐรรมวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธีชาปนกิจเลยนะคะ
เราได้คุยกับนางสาวออนอุมาเลิศอำนวยลาบลูกสาวคนเล็กของผู้ตาย
ก็บอกว่าไม่คิดเลยจริงว่าหลานชายจะทำกับย่าแท้ได้
แล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอาการของหลานชายจะหนักขนาดนี้
คือวันเกิดเหตุเนี่ยมีน้าเนี่ยโทรศัพท์มาหาเธอมาขอเบอร์โทรศัพท์ของพ่อ
ซึ่งเธอก็รู้สึกว่ามันผิดปกติเพราะปกติเนี่ยน้าไม่เคยโทรมาหาเลย ค่ะ
เธอก็เลยแปลกใจเปิดกล้องวงจรปิดดูเลยค่ะว่าที่บ้านเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเห็นตำรวจอยู่เต็มบ้านเธอก็ยิ่งตกใจหนักเลยคราวนี้
ย้อนกลับไปหาน้าอีกครั้งคาดคันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายได้คำตอบว่าแม่เสียชีวิตค่ะ
แล้วยิ่งตอนนี้มีอาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เธอก็เลยไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านช่วงปีใหม่เลยนะคะ
แต่ก็จะมีการพูดคุยผ่านไลน์กลุ่มครอบครัวตลอดนะคะ
ซึ่งในการพูดคุยกันนั้นมันก็ไม่ได้มีหลังสังหรณ์หรือว่าสิ่งบอกเหตุอะไรเลยนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องการป่วยของนายฟีฟ่าเนี่ยนะคะ
นางสาวออนอุมาบอกว่าก็ได้คุยกับพ่อแม่ของฟีฟ่าแล้ว
รู้มาว่าฟีฟ่าเนี่ยเริ่มป่วยทางจิตตั้งแต่อยู่ที่อังกฤษเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
และเขานั่นแหละเป็นคนบอกพ่อกับแม่เองว่าอยากจะกลับมาหาปู่กับย่าที่เมืองไทย
เพราะว่าปู่กับย่าเนี่ยเลี้ยงเขามาตั้งแต่ยังเด็ก
พ่อแม่ก็เลยคิดว่าเออถ้าให้ฟีฟ่าเนี่ยกลับมาอยู่กับปู่กับย่าที่มีสภาพแวดล้อมที่เขาเคยอยู่
ที่อบอุ่นที่สภาพจิตใจเขาคงอาจจะดีขึ้นหรือเปล่า
เพราะเขาเองก็บอกว่าเขาอยากจะกลับมาก็เลยเดินเรื่องส่งตัวกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยค่ะ
แล้วก็ส่งเอกสารยืนยันเรื่องประวัติการรักษาตัวที่อังกฤษมาให้ด้วย
เพราะไปอยู่อังกฤษตั้งแต่อายุสิบสามค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะพ่อแม่ที่อังกฤษพอรู้ข่าวเนี่ย
ร้องไห้แทบขาดใจเหมือนกันนะนอกจากลูกจะเป็น ฆาตกร แล้วเนี่ยเรามี โรคประจำตัวด้วยเหรอ
แม่ของตัวเองก็ต้องเสียชีวิตด้วย
ไม่มีโอกาสแม้แต่จะมากราบศพแม่ด้วยครั้งด้วยซ้ำ
สภาพจิตใจของเราทุกคนนะคะก็แย่ค่ะ

แต่ว่าเขาอยากกลับมาหาปู่กับย่า

มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนี้ได้ทุกเคสนะคะ
ไม่ใช่โยนไปให้ญาติดูแลเอายาให้แล้วก็ให้ญาติดูแล
มันควรจะมีการร่วมมือกันมากกว่านี้ค่ะ
ไม่อยากให้เป็นเคสแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกอย่างนี้ดีกว่า
คนที่เป็นโรคจิตเพศเนี่ย เขา อัพเลเวลกันแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณหมอเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยก็ต้องอัพเลเวลด้วยค่ะ
ต้องทันเขาอะค่ะคือจริงมันไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียวนะคะ
มองว่ามันน่าจะมีอีกอีกเยอะแหละระเบิดเนี่ยถูกวางไว้ทุกบ้านแล้วค่ะ
บ้านไหนมีคือก็ต้องดูแลใส่ใจกันให้ดีค่ะ
หลานคนนี้คงเป็นเจ้ากรรมนายเวรแหละ เพราะว่า เขาตั้งแต่เขาจะเกิดก่อนเขาจะเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเขาคือย่าต้องต้องเป็นธุระให้ ตั้งแต่ก่อนเกิด ตั้งแต่เกิดมาแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนขนาดไปอังกฤษแล้วนึกว่าโอเคก็ยังอยากจะกลับมา
เบื้องต้นวันนี้ห้าโมงเย็นนะคะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ก็เดินทางมาประชุมติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าพยานหลักฐานก็ถือว่าครบถ้วน
และกฎหมายเองก็มีกำหนดวิธีการเรื่องการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่มีอาการทางจิตประสาทด้วย
ขั้นตอนก็คือเดี๋ยวจะต้องส่งตัวเขาเนี่ยส่อให้กับจิตแพทย์เพื่อตรวจวิเคราะห์อาการ
แล้วก็นำผลมาประกอบสำนวนการสอบสวนนะคะ
เบื้องต้นจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องการสอบปากคำเนี่ย

ยังคงมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารกับผู้ต้องหาอยู่

ยังสื่อสารกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ทีนี้อย่างที่ลูกสาวของผู้ตายพูดทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้ว่า
ผู้ป่วยที่เป็นลักษณะแบบนี้เขาอัพเลเวลแล้วใช่ไหม
คือญาติอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่พอแล้วอะ

เรื่องนี้ค่ะก็มีการวางมาตรการป้องกันด้วยนะคะ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ให้มีมาตรการในเรื่องการเฝ้าระวัง
แล้วก็ติดตามกลุ่มผู้ที่อาจจะเกาะเหตุทุกกลุ่มที่เสี่ยง
ที่สามารถก่อเหตุในลักษณะนี้ได้
ก็จะเข้าไปช่วยเหลือคือเหมือนกับเป็นเชิงรุก

จะได้ให้ประชาชนอุ่นใจกันมากขึ้นนะคะ
เพราะเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ
เหตุการณ์สลดที่เกิดจากผู้ป่วยทางจิตทางประสาท

มาก่อเหตุที่ทำให้เกิดเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
มันมีหลายครั้งมากจริงต้องดูแลอย่างถูกต้องและใกล้ชิดมากนะคะ